คุณผู้ชมคะข่าวนี้วันนี้นี่เรามีเรื่องอะไรนะจดทะเบียนสมรสซ้อน

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือฝ่ายชายเคยไปมั่นกับฝ่ายหญิงไว้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสี่ปีจะแต่งนะ
เดี๋ยวเรียนจบก่อนอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย

ผ่านมาสี่ปีทำไมไม่แต่งงานสักที
ฝ่ายหญิงก็เลยไปมั่นกับคนอื่นเลย
แล้วทีนี้แม่ของฝ่ายชายบอกว่าอ้าว
ไอ้ของมั่นไอ้ทองที่ฉันว่าฉันให้เธอไปน่ะ
เธอต้องคืนฉันมานะใช่ฮะฝ่ายหญิงบอกว่าไม่คืนหรอกก็ฉันเนี่ย
รอเธอมาตั้งสี่ปีรอจนแบบจนเหี่ยวแห้งหมดแล้ว

ฉันก็มีสิทธิ์ในการไปมั่นกับคนอื่นสิ

เนี่ยเรื่องนี้สุดท้ายจะจบลงยังไง

เอาจริงนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แม่ของฝ่ายชายพาลูกคนนี้เลยคนนี้เลยชื่อว่าโอเว่นอายุยี่สิบปี
จะให้ฝ่ายหญิงน่ะคืนคืนของมั่นที่เป็นทองน้ำหนักหนึ่งบาท
นี่มั่นไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ก็ฝ่ายหญิงผิดสัญญาเองนี่ไปมั่นซ้อนไปมั่นกับคนอื่นทำไม
นี่ยังไม่ได้ถอนมั่นกับลูกชายฉันเลย
ฝ่ายหญิงบอกว่าอ้าว ก็ให้เวลาฝ่ายชายมาสี่ปีแล้วนะ
ไม่เห็นมาตกมาแต่งอะไรตามที่สู่ขอเอาไว้เลย
อีกอย่างหนึ่งนะมีการพูดด้วยบอกว่าเดี๋ยวรอให้ฝ่ายชายเขาเกณฑ์ทหารก่อนนะ
เดี๋ยวรอให้ฝ่ายหญิงเรียนจบก่อนนะจนตอนนี้เกณฑ์ทหารก็เกณฑ์แล้ว
เรียนก็เรียนจบแล้วไม่เห็นมาขอแต่งงานสักทีเลย
ฝ่ายหญิงเขาก็บอกว่าเขาก็อายคนในหมู่บ้านเลยตัดสินใจบอกเลิกซะเลยครับ
ส่วนทองหนึ่งบาทเนี่ยให้เอาไว้วันมั่นใช่ไหมไม่คืนหรอก
ฝ่ายหญิงนี่ก็เสียหายเหมือนกันยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายหญิงนะคะ
อันนี้อันนี้ทั้งสองมุมแล้วนะ เมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราไปถามแม่ของโอเว่น
บอกจะเอายังไงแม่จะไปทวงทองคืนอีกไหม
ฝ่ายหญิงเขาก็มั่นหมายใหม่ไปแล้วแล้วเขาไม่ยอมคืนให้นะฮะ
ใช่คือแม่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะแม่ไปบ้านของฝ่ายหญิงใช่ไหม
จะไปถามเหมือนกันว่าเอาทำไมเธอต้องไปมั่นซ้อนด้วย
แต่ว่าพ่อฝ่ายหญิงอะก็ไล่แม่กลับเพราะว่าที่บ้านฝ่ายหญิงตอนนั้นอะ
เขากำลังมีพิธีมั่นอยู่มั่นอะไรอีกอะก็มั่นกับผู้ชายคนอื่นไงคุณผู้ชม
ซึ่งตัวฝั่งแม่ของโอเว่นเนี่ยนะไม่ได้ตอบโต้อะไร
ก็ยอมกลับบ้านมาแต่โดยดีค่ะพอตอนเย็นปั๊บ
พ่อของฝ่ายหญิงมาที่บ้านเลยนะ แล้วมาถึงที่บ้านของญาติของนายโอเว่นอะ
มาบอกแบบนี้บอกกับญาติโอเว่นนะฝากมาบอกครอบครัวโอเว่นด้วยว่า
ถ้าเกิดอยากได้ทองคืนไปเอาเองที่บ้าน
แล้วระหว่างทางที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยมาเนี่ยนะ
กลายเป็นว่าตอนที่เขามาหา รถน่ะมันยังสวนกันอยู่กับรถของโอเว่นเลยอะ กลายเป็นว่าฝ่ายพ่อแม่ของผู้หญิงอะก็ชี้หน้าด่าทางโอเว่นมาเหมือนกับไม่พอใจค่ะครับ อือฮึ
แม่ของโอเว่นก็เลยบอกว่าอุ๊ยลูกชายฉันจะปลอดภัยไหมไม่เอาแล้วก็ได้
ไอ้ทองที่เคยมั่นเอาไว้น่ะเอาเอาไปเลยไม่เรียกร้องไม่ขออะไรละจบ
จบพอแค่นี้ไม่อยากให้เรื่องบานปลาย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะคืนทองจริงไม่ต้องให้ไปเอาที่บ้านหรอกมั้ง

ใช่แม่โอเว่นบอกว่าเสียใจนะ
ฝ่ายหญิงทำอะไรเหมือนกับไม่ให้เกียรติไม่บอกกล่าวกันเลย
แล้วจริงถ้าเกิดเด็กทั้งคู่มันรักกัน
เวลานานแค่ไหนมันก็ต้องรอกันได้สิไม่ใช่มาอะไรแบบนี้
ก็มากับไอ้ทวด มาบ้าน ก็ตอนแรกเขาเจ้าก็

ฝากคำบอกว่าถ้าอยากได้กลับไปบ้าน
เพิ่นเป็นฝ่ายหญิงเพิ่นอายเพิ่นบ่กล้ามา

ก็แค่นี้แหละแต่ว่าแม่ก็เลยบอกว่า
บ่ไปดอกยันมีเรื่องมีเล่านะ
เขาเข้าไปบริเวณบ้านเขายันเขาไม่ปลอดภัยนะ

ส่ำนี้แหละ บ่เอาดอก บ่ไปเรียกร้องอิหยังดอก
หลังจากที่แม่ของโอเว่นมาแจ้งความร้องทุกข์

จะได้ไม่ต้องมาเป็นคดีความกัน

แม่กลับมาหาผมอีกทีนึงเดี๋ยวผมก็คือตำรวจจะเป็นคนกลาง
ในการที่จะเจรจากลายเกลี่ยตามขบวนการตามขั้นตอนต่อไป
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือจริงถ้าเกิดตามหลักกฎหมาย
เวลาที่มั่นกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะฟ้องบังคับ
ให้แต่งงานกันได้นะแม้ว่าจะมั่นกันแล้วก็ตาม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการมั่นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายชายได้ส่งมอบ

เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะแต่งงานกันไง
เดี๋ยวต้องรอให้ไปคุยไปเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ครับ